พ่อเดี๋ยวกินขาด

ดูดักแล้ว

ที่ไหน ไปส่งให้ไป
โอ้เพราะว่ากินไม่ชัด

ทำไมคะ อ๋อ มายื่นหนังสืออะไรคะ มาร้องเรียนเรื่องอะไรคะ อ๋อ อันนี้ท่านท่านอยู่ มายื่นหนังสือนะหนังสือ ร้องเรียนเกี่ยวกับพุทธศาสนา
อ๋อท่านท่านท่านบอกบอกคุณลุงว่ายังไงคะให้นัดมาเจอที่นี่ บอกว่านัดที่นี่แล้วมายื่นหนังสือผมก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าท่านจะนั่นท่านบอกว่า
คอยมีอะไร เอ่อท่านมีปัญหาแค่เรื่องเดียวเป็นเป็นคนรู้จักหรือว่ายังไงคะ ก็เคยรู้จักกับท่านนะฮะรู้จัก

ก็คือท่านต้องการที่จะให้ที่ว่าไม่มีการตรวจสอบพิจารณาอะไรก็เสนอข่าว
ท่านเห็นว่าเมื่อการมายื่นหนังสือแล้วไม่มีการรับลูก
หลายครั้งเนี่ยก็เอ๊ะทำไมข่าวดีๆไม่ค่อยลง
ข่าวใจหน่อยเพราะไอ้ข่าวเร็วๆเฉาๆยังไม่ได้ตรวจสอบ
ทำไมคุณเล่น งานเขา ทำไมเล่นงานพระสงฆ์แล้ว อ่า อ่า

นักข่าวบางช่องก็อ่านข่าวคึกคะนองดูถูกเหยียดหยาม อื
สะเทือนไปทั้งคนที่ดีๆเสนอข่าวดีๆไม่เสนอ
แล้วยังไม่สามารถจะตรวจสอบเลยข้อจริงข้อเท็จจริงขนาดไหน
ลงข่าวเป็นเล่นเหมือนเหมือนกับเล่นขายของกันเลย

เชิดที่นั่นอีกแล้วนะครับ
ที่สุดยอดดี

พญานาค

ก็จะเท่านั้น

เอาหน่อยแล้วกัน
หวังว่าจะ
มอบดอกกุหลาบให้นายกรัฐมนตรีวัน มันไม่มีหนทางที่จะทำให้พระพุทธศาสนามัน เคยมาเรื่องยื่นเรื่องนี้กี่ครั้งแล้วคะ หลายครั้ง

ขึ้น นะฮะขอศาสนาเป็น ค่ะ

ฝากอะไรถึงสำนักสำนักพุทธไหมคะเรื่องเรื่อง